ที่จังหวัดอุดรธานีเรื่องความเชื่อของพญานาคมี
ให้ได้ติดตามกันไปดูกันหน่อยที่นี่เนี่ย

คุณผู้ชมดูที่นี่นะที่วัดศรีดาราม
บ้านคำศรีดาตำบลนาชุมแสง

ที่ถูกสร้างขึ้นเพราะว่ามีผู้ศรัทธาในองค์พ่อปู่
ฝันว่ามีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ขึ้นมาจากหนองคำศรีดา
มาเข้าฝันมาสร้างพญานาคให้ด้วย
ในลักษณะที่เลื้อยจากศาลพ่อปู่ศรีสุโธผ่านหนองน้ำขึ้นฝั่ง
ด้วยแรงศรัทธาต่อองค์พ่อปู่ศรีสุโธพญานคราช

แล้วเป็นทางยาวหลายเมตรนะครับ

ในลักษณะที่เลื้อยจากศาลเก่าพ่อปู่มาขึ้นฝั่ง

โดยก่อนจะสร้างพ่อปู่เลื้อยขึ้นจากหนองน้ำคำศรีดาเนี่ย
ก็จะมีเนื้อที่ตรงนี้ประมาณสักสิบหกไร่
และที่แปลกนั่นคือหนองน้ำก็คือระดับน้ำ
ในหนองน้ำเนี่ยมันจะมีตลอดนะ

เรียกได้ว่าระดับน้ำเท่าเดิมเท่าเดิม
เป็นสิ่งอัศจรรย์ใจที่ชาวบ้านเขาเชื่อกัน

ก็เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเดินทางมายัง
ที่เกาะคำชโนธวังนาคินที่อำเภอบ้านดุง

เพราะมันใกล้กัน ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่ส่วนการตั้งศาลพ่อปู่ศรีสุโธนั้น อ๋ออยู่ใกล้กัน
ก็มีมานานหลายสิบปีแล้วชาวบ้านนักท่องเที่ยวเขารู้กันดี
แล้วก็ยังมีผู้ที่มาขอโชคขอลาบด้วยนะครับ

ขอพรจากแม่ย่าตะเคียน

เจ้าแม่ตะเคียนใช่ไหมล่ะก็ใช่แต่ที่นี่เขาเรียกว่าแม่ย่าตะเคียนไง

ก็คือเหมือนให้ความเคารพอายุเยอะก็เลยเรียกว่าแม่ย่าตะเคียน
เอางี้ละกันคนที่มีความเคารพสัทธาเขาก็ว่ากันไป
ไม่ได้มาลบหลู่อะไรกันแต่อย่างนี้ไหว้แล้วสบายใจก็ลองไปกันดู